วันนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาเปิดขุมทรัพย์รับโชคกันหน่อย
ประตูรถทัวร์เปิดแล้วคุณผู้ชม ชมรมนิยมตัวเลขตามขึ้นมา ตามขึ้นมานะ ขึ้นมา
พาไปที่แรกกันก่อนครับวัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ค่ำเมื่อวานเนี่ยคึกคักมากเลยครับนะฮะคนที่เขานิยมเรื่องของตัวเลขก็ไปทำพิธีกัน
มีพิธีการขอขมากรรมแล้วก็บวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธกับ พ่อปู่มุจริน นาคราช
ก็มีพระครูประหลัดธนโรธ ปัญญาวชิโรหรือว่าพระอาจารย์หมูเจ้าอาวาส

ชาวบ้านที่ร่วมรุ้นเขาบอกว่าโอ๊ยลุ้นกันแบบใจจดใจจ่อครับ
ระหว่างที่เจ้าอาวาสหยดน้ำตาเทียนลงขันน้ำมนต์ก็ลุ้นยกมือกันไปส่องกันไป
บางคนก็เห็นชัดเป็นตัวนั้นตัวนี้กันไป

โชคกันไปแล้วบอกว่าโอ้โหขันน้ำมนต์อันนี้ให้มาแล้ว
สี่งวดติดชาวบ้านก็ได้โชคได้ลาบกันไปนะครับ
ไม่ต่างจากวัดกุฎแห่ธรรมวิเวกครับอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
มีชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศนะครับหลั่งไหลไปที่วัดตั้งแต่เช้า
การจราจรติดขัดเลยล่ะครับนะครับลานจอดรถก็เต็มไปด้วย
รถยนต์มาจอดแน่นเชียวนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ทุกคนต่างมารอพระอาจารย์ทำพิธีขอเลข
แล้วก็ส่องหาตัวเลขจากรูปปั้นจราเข้ที่อยู่หน้าสารากาประเรียน
แรกก็ได้เลขจากบริเวณดวงตาจราเข้นะครับ
บางคนลงทุนนับฟันเลยนะครับ
นับได้หกสิบห้าซี่เขาว่าแบบนั้นนะ
หลังจากทำพิธีเสร็จครับพระอาจารย์ก็ออกมาโปรยทานให้ญาติโยม
แล้วก็ให้ลูกศิษย์เขียนตัวเลขบนกระดานไว้บอร์ดนะฮะ
เพื่อให้ทุกคนเห็นกันชัดครับ

ชัดมากค่ะไม่ได้ชัดธรรมดาด้วยนะคะ
พาไปกระซิบขอพรข้างหูคุณช้างมหาเศรษฐีกันหน่อย
คุณช้างนี่ต้องจังหวัดสุพรรณบุรีถูกไหมคะ
อุทุมพระรารามหรือว่าวัดไผ่แขกที่สุพรรณบุรีค่ะ
นี่ค่ะนักเสี่ยงโชคร่วมกันทำพิธีเสริมดวง
ไหว้ขอพรคุณช้างมหาเศรษฐีนะคะชาวบ้าน
ไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้จ้อยเด็กวัดไผ่แขกด้วย

นู่นวัดเด็กวัดทุ่งเจดีใช่ไหมฮะที่ศรีชนนครศรีธรรมราช
ก็คือไอ้ไข่นะคะส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต
แล้วก็ยังมีการใช้โทรศัพท์มือถือนี่มีการถ่ายภาพเก็บไว้นะ
ส่งต่อให้กับเพื่อนได้ช่วยกันวิเคราะห์เลขเด็ดนะ

ก็เลือกใช้วิธีคือเสียงทายขอเลขเด็ดด้วยกัน

บางคนก็บอกไม่ค่ะวัตถุประสงค์คืออยากได้ตัวเลข
แม่ก็ช่างเป็นเลขเดียวกันกับเมื่อกี้เลยเนอะ

ผมพาไปต่อที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านป่าเป้าอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
จ้างคณะดนตรีกองยาวหางเครื่องแบบนี้
เมื่อวานนะเพราะว่าได้โชคกันไปทั่วหน้า

ขอดูหน่อยซิเขาบอกว่าผ้าป่ายอดเงิน สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ บาทนี่ยอดนี้
นะฮะแล้วก็มีเงินต่อยอดของชาวบ้านอีก เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบหก บาท รวมเป็นเงิน สี่หมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบหก บาท
ใครจะไปเสี่ยงโชคเขาบอกว่าไอ้กองผ้าป่าเนี่ยเขาชอบดูเลขท้ายของจำนวนเงินที่ทำบุญกัน

ส่วนที่วัดบุงกกเรียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับบรรยากาศคึกคักไปด้วย
ชาวบ้านนับร้อยคนแบบนี้แหละฮะแห่ไปส่องหาเลขกันแล้วก็บวงสวงแม่ตะเคียน
ที่ให้โชคแบบรัวมาสองงวดแล้ว
ระหว่างที่ร่างทรงทำพิธีครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะ
ชาวบ้านก็รีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วยนะครับ
เผื่อว่าร่างเนี่ยจะใบ้เลขมาตอนไหนเดี๋ยวจะได้ไปเปิดดูย้อนหลังได้
แล้วก็หลังจากทำพิธีเสร็จครับชาวบ้านก็พากันไปส่องหาเลขด้วยการใช้แป้งฝุ่นโรยบนต้นตะเคียนนะครับ
แล้วก็รูปไปรูปมารูปไปรูปมามีคนเขาเห็นครับเห็นตัวเลขด้วยนะฮะ

คุณผู้ชมครับต้นตะเคียนต้นนี้นะฮะมีความยาวสิบห้าเมตรเส้นรอบวงสามเมตรนะครับ
ขุดพบขณะที่ทางวัดเนี่ยว่าจ้างรถมาขุดลอกสระเพื่อเก็บกักน้ำ
จากนั้นนะครับชาวบ้านก็ช่วยกันนำขึ้นมาไว้ที่วัดนี้แหละเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ
ขันน้ำมนต์ซะด้วยนะ โอ้โหอะ
ต่อเลยค่ะปิดท้ายนะคะพาไปหลายที่ต้องปังสักที่ต้องโดนสักที่แล้วนะนะคะ
ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมสำนักสงฆ์ตลุกยางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเองนะคะ ครับ
ก่อนหน้านี้มีพิธีปลุกเสกไอ้ไข่ใช่ไหมคะพระสูพระครูสังครักษ์หลักชัยธรรมวิจโยหรือว่านี่จำหน้ากันได้ไหม
หลวงพ่อหลวงปู่เดือนชัยเข้าร่วมพิธีด้วยนะคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับชาวบ้านก็คือการส่องหาเลขเด็ดในบาดน้ำมนต์
ชาวบ้านแอบกระซิบกันนะว่าตัวเลขไปตรงกับทะเบียนรถของหลวงปู่เดือนชัยที่นั่งมาเลย ครับ
ทะเบียนรถอะไรล่ะมีเลขไหมมีรูปไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวบอกให้นะคะ
อันนี้เป็นทะเบียนรถนะเป็นข้อมูลข้อได้จริงเราสามารถพูดกันได้ไม่ต้องตีนะฮะ
ซึ่งเชื่อว่าโชคลาภในงวดนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับการเช่าบูชาไอ้ไข่นี่แหละค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ซึ่งเงินรายได้จากการเช่าบูชาก็จะนำไปสร้างเมนแล้วก็ศาลาพักศพต่อไปนะจ๊ะ